รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
ได้แต่ส่งกำลังใจซึ่งกันและกัน
และต้องยอมรับว่าสายพันธุ์อังกฤษเป็นสายพันธุ์ที่แพร่กระจายเร็วมาก
อาจารย์หมอหลายๆท่านออกมาเตือนว่าตอนนี้มันแพร่กระจายเร็วกว่าเดิมตั้งสิบห้าเท่านะคะ
เราคงยังต้องทิ้งระยะห่างระหว่างกัน
รวมไปถึงการสวมหน้ากากอยู่ในบ้านยังต้องสวมเลยค่ะ
และก็วัคซีนแทบจะเป็นทางรอดเดียวตอนนี้
กำลังกระจายวัคซีนกันอย่างปูพรมนะคะ
เพราะว่าบ้านอยู่เมืองชายแดนคืออยู่แม่สอด
ครั้งหนึ่งคงจำได้ แม่สอดเป็นเมืองที่มีการแพร่กระจายสูง

ฉีดแล้วตัวเองตัวเองก่อนนะไม่มีผลข้างเคียงอะไร
ตอนนี้เวลาเจอหน้าใครทุกคนจะถามก่อนเลยว่า
พี่อ้อยเป็นไงบ้าง ด้วยเสียงเป็นห่วงขอบคุณมากค่ะ
ไม่มีผลข้างเคียงใดแต่ถามว่ามีคนที่แพ้ไหม
มีแต่เมื่อมีแล้วหาคุณหมอเลยค่ะ
ปรึกษาคุณหมอเพราะว่าเทียบกันแล้ว
ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นยังสามารถรักษาได้
อย่างน้อยพี่อ้อยมักจะเปรียบเทียบเสมอคือ
เราถืออิดคนละก้อนเพื่อที่จะสร้างกำแพงป้องกัน
และก็การฉีดวัคซีนนั้นมีการเปรียบเทียบที่เห็นภาพได้ชัดเจน
คือมันเหมือนกับการคาดเข็มขัดนิรภัยอะค่ะ
เวลาที่เราคาดเข็มขัดไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ประสบอุบัติเหตุ
แต่วันที่เราคาดเข็มขัดถ้ามีโอกาสที่เราไปประสบอุบัติเหตุ
เราจะปลอดภัยและเสี่ยงมีการรอดชีวิตที่มากขึ้น
เสี่ยงการเสียชีวิตน้อยลงต้องใช้คำนี้
เพราะฉะนั้นค่อยคาดเข็มขัดนิรภัยกันทีละคนทีละคน
สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้นะคะ
อันนี้ถามมาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
ส่วนตัวมีเรื่องอึดอัดใจ รวบรวมความกล้า
แล้วก็ลองพิมพ์มาหาพี่อ้อยดูยินดีนะคะ
หลายคนมักจะพูดแบบนี้แหละไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้คุยกัน
ยินดีค่ะคุยกับใครก็ได้ที่อยากจะให้รับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
อันนี้บอกว่าดิฉันกับสามีแต่งงานกันมาห้าปีแล้ว
อายุของดิฉันแก่กว่าสามีสิบห้าปี
ช่วงแรกที่คบกันเผชิญสายตาของคนที่มองว่าเรากินเด็ก
คือเราต้องฝ่าฟันกับความกดดันนั้นอยู่มากพอสมควร
แต่ด้วยความรักจริงค่ะก็ทำให้เราทั้งคู่ผ่านมาได้
เราไม่มีลูกนะคะเพราะว่าด้วยอายุดิฉันกลัวว่ามีลูกตอนนี้อาจจะไม่ดีต่อตัวเด็กนัก
ช่วงชีวิตหลังแต่งงานเป็นไปด้วยดีค่ะแต่มาระยะ สองสาม ปีที่ผ่านมา
เราเริ่มมีปัญหาเรื่องการมีอะไรกัน
คือความต้องการในการมีอะไรกันของเราลดลงแฟนก็ลดลง
แต่สุดท้ายดันไปจับได้ว่าแฟนแอบไปเที่ยวอ่าง
นัดสาวไซส์ไลน์มีกรุ๊ปแชทสำหรับเรื่องอย่างว่าโดยเฉพาะ
เห็นในมือถือแฟนยอมรับว่าหน้าชาไปเลยค่ะ
ดิฉันโทษตัวเองสารพัดว่าอายุดิฉันมากเกินไปหรือเปล่า
บกพร่องเรื่องแบบนี้ใช่ไหมเขาเลยไปหาความสุขนอกบ้านเยอะขนาดนี้
พอใจเย็นลงก็เลยค่อยชวนสามีคุย
เขาก็ยอมรับค่ะว่าเขาไปใช้บริการจริงๆเพราะรู้สึกว่าดิฉันตอบโจทย์ไม่พอในเรื่องนี้
บางวันเขาเหนื่อยจากงานเขาก็อยากให้มีคนมาบริการมานัวเนียมาอ้อน
ดิฉันฟังแล้วทำไมยิ่งเสียใจก็ไม่รู้ค่ะเขาบอกว่ายังคงรักเหมือนเดิมนะ
แต่ขอให้เข้าใจเขาตรงนี้ได้ไหมเขาขอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวที่จะทำให้ดิฉันเสียใจ
หลังจากวันที่คุยกันมันเหมือนมีแผลอยู่ในใจแผลใหญ่อะค่ะ
รู้สึกเจ็บจนทำตัวไม่ถูกมองหน้าไม่ติด มันเหมือนตั้งแต่เราคบกันมา
ดิฉันสู้ผ่านด่านการตราหน้าว่ากินเด็กผ่านบทพิสูจน์จากครอบครัวเขาที่ไม่ยอมรับที่ลูกมีแฟนแก่
เราผ่านมันมาได้แต่สุดท้ายเจ็บเพราะสามีของเราเอง
หลังจากนั้นเราก็แทบไม่มีอะไรกันเลยห่างเรื่องนี้มากขึ้นกว่าเดิม
และเขาก็ยังใช้บริการนอกบ้านอยู่เป็นประจำ
ดิฉันควรจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงดีคะ
เพราะลึกรู้สึกผิดที่เราเองด้วยยิ่งคิดยิ่งรู้สึกดูถูกตัวเองค่ะ
พอจะมีวิธีรับมือยังไงกับสามีที่ไปซื้อกินตลอด
บอกเขายังไงดีคะให้กลับมาเห็นคุณค่าของคนในบ้าน
ขอบคุณสำหรับคำตอบล่วงหน้านะคะพี่อ้อย
คงจะเคยได้ยินประโยคนี้บ้างแหละเพราะพี่อ้อยพูดบ่อย
ความรักเป็นเรื่องคนสองคนเมื่อมีปัญหาความรัก
ต้องช่วยกันแก้ทั้งสองคนไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะค่ะ
รวมไปถึงเรื่องเซ็กส์ด้วย การดูถูกกระหน่ำซ้ำเติมตัวเอง
ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นนะคะลืมไปหรือเปล่าว่า
วันแรกที่เราตัดสินใจคบกันเป็นแฟนกันวันนั้นเราก็อายุเยอะกว่าเขาสิบห้าปี
ไม่ใช่เพิ่งจะมาเยอะกว่าตอนนี้นะคะเราก็เลือกกันจากสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างเป็นนี่ไง
เดินทางมาด้วยกันตั้งห้าปีเราเจอข้อหากินเด็ก
เขาเองก็คงโดนแซวว่ามีเมียหรือมีแม่แต่เราผ่านความรู้สึกแย่นี้มาด้วยกันแล้ว
จนถึงวันนี้ปากอยู่ที่เขาค่ะใจอยู่ที่เรา
อย่าไปให้ราคากับปากใครเขาเพราะว่าในที่สุดเราต่างเลือกซึ่งกันและกันแล้วนะคะ
และวันนี้ถ้าอยากได้คนที่เด็กกว่าเขาจะหย่าหรือจะเลิกเพื่อไปหาคนใหม่เขาทำได้อยู่แล้วไง
แต่ถ้าไม่มีใจต่อกันมากพอเขาไปอยู่แล้ว แต่นี่เขายังเลือกเราเป็นภรรยานะคะ
แค่ไปหาความสุขสนองตอบแต่ความต้องการทางร่างกาย
คือไม่ได้บอกนะคะว่าน้องต้องรับให้ได้แต่แค่จะบอกว่าเรายังเลือกกันและกันไง
จะดูถูกตัวเองทำไมคะการนับถือตัวเองการภูมิใจในตัวเองนี่คือเรื่องที่สำคัญนะ
ไม่มีใครอยากยืนด้อยอยู่ข้างคนที่เรารัก รักเขาเราก็อยากภูมิใจในตัวเราที่ได้ยืนอยู่ข้างเขา
ไม่ใช่รู้สึกต่ำต้อยด้อยค่าขนาดนี้ค่ะ เรามีเวลากับสามีอีกมากมายนอกห้องนอน
เรื่องบนเตียงไม่ใช่แค่เรื่องเดียวของชีวิตคู่ และวันนี้ถ้าเขายังเลือกเรา
เราจะจับมือร่วมกันแก้ปัญหานี้ด้วยกันนะคะเป็นสามีภรรยากันมาถึงห้าปี
มีอะไรเปิดใจกันตรงๆและคุยกันดีๆเลยค่ะคุยกับเขาว่าเข้าใจนะว่าเรื่องนี้เราอาจจะไม่ตอบโจทย์
แต่ต้องดูแลให้ตัวเองปลอดภัยจากโรคภัยทั้งหลาย เพราะว่ายังไงก็ตามเราเข้าใจว่าเป็นความสุขของคนที่เรารัก
จริงเราไม่ได้รับได้นะเราเสียใจทุกครั้งที่รู้ว่าเธอต้องไปกอดคนอื่น
หรือถ้ามีอะไรที่เมียคนนี้สามารถจะดูแลปรนนิบัติสามีได้บอกกันตรง
ตรง ตอนนี้เนี่ยเราไม่ค่อยรู้สึกดีกับตัวเองเท่าไหร่หรอก คือเราอยากเป็นทั้งหมดของความสุขที่เธอมี
ถ้าเราปรับปรุงตรงไหนได้บอกกันนะ ใครจะไม่อิจฉาผู้หญิงนอกบ้าน
ที่ทำให้สามีในบ้านของเรามีความสุขได้มากกว่าคนในบ้านเอง
คุยกันไปอ้อนกันไปสัมผัสยังเป็นสิ่งสำคัญเสมอของคนรักกันนะคะ
คือไม่ได้แปลว่าต้องจบที่เซ็กซ์อย่างเดียวนะกอดการหอมการนวดทำให้เขาผ่อนคลาย
ทุกอย่างคือเสน่ห์ที่ฝึกกันได้ สารพัดวิธีที่ให้ความสุขกับสามีค่ะ
โอ้โหพูดตรงนะเรื่องแบบนี้เสิร์ชหาในเน็ตเยอะมากค่ะ
แต่อย่างหนึ่งอย่าคิดว่านี่คือสิ่งที่น่ารังเกียจ นี่คือธรรมชาติทางกายของมนุษย์ค่ะ
ที่เราต้องค้นหาศึกษาอ้อนบ้างหยอดบ้างพูดกันหยาบๆนะคะ
สามีภรรยานะเราสามารถแก้ผ้านอนในห้องเดียวกันได้แล้วอะเราเปิดเผยกันถึงขนาดนี้แล้ว
ทำไมเรื่องบางเรื่องถึงไม่กล้าคุยกันตรงๆเลิกกระหน่ำซ้ำเติมตัวเองว่าแก่อายุที่มากขึ้นประสบการณ์ต้องมีมากขึ้นในทุกเรื่อง
แม้แต่เรื่องของการเอาใจสามีด้วยนะคะ ภรรยาคือคู่คิดคู่ชีวิต และไม่ละเลยกิจกรรมบนเตียง
ข้อมูลที่พี่อ้อยไปหามาพูดถึงเรื่องนี้ตรงกัน
อย่ามัวเขินอายที่จะแปลงร่างนี่บางคนนะคะบางเพจนะเขาพูดว่า
อย่ามัวเขินอายที่จะแปลงร่างเป็นแม่เสือสาวบนเตียงบ้าง ขนาดบางคนเขามีลูกแล้วเนี่ย
ห้ามขาดเรื่องนี้เด็ดขาดต้องแซ่บเสมอต้นเสมอปลายยั่วบ้าง
บางวิธีเขาก็มีการยุให้อยากแล้วจากไป บางวิธี แต่งตัว
หาชุดชั้นในสวยบ้างชุดนอนบางบ้างอันนี้เขาเขียนแบบนั้นน่ะนะคะ
สามีเราเขาเห็นได้คนเดียวคือถ้าไม่มีโควิดอะ
ก็จะแนะนำให้ไปพาไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ไปเที่ยวด้วยกันบ้าง
แต่ว่าโควิดนะคะก็ต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันในบ้านนี่แหละ
หรือแม้แต่เปิดหนังเรทเรทบางเรทให้ดูด้วยกันบ้างแม้แต่ผู้หญิงบางคน
แต่อย่างน้อยเรื่องแบบนี้มันคือเรื่องที่เราสองคนศึกษาซึ่งกันและกัน
และไม่ได้แปลว่าต้องปฏิวัติตัวเองจนหน้ามือไปหลังมือนะคะ
คือก็เลือกทำเท่าที่ไม่ขัดกับจริตของเรามากเกินไป
ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน่ารักจะกลายเป็นน่ากลัวนะ
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่เราสนุกจะเรียนรู้
ดีกว่าเอาเวลามานั่งเศร้าหมองทุกข์ทรมานใจ
คือเราจะทุกข์แค่ไหนก็ตามเราก็ไม่สามารถเด็กไปกว่าเขาได้ไงคะ
แค่เป็นคนอายุมากกว่าที่ต้องแซ่บมากขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้น
นะแก้ทัศนคติของตัวเองก่อน
และพอคิดถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องสนุก
หอดได้คุยได้แม้แต่เขาไปเที่ยวข้างนอกมา
แล้วก็นี่นอกบ้านเขาทำยังไงสอนฉันบ้างดิ
ทีเล่นทีจริง เมียในบ้านเนี่ยไม่ได้เก็บตังค์นะจ๊ะ
หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นการหยอดเพื่อทำให้บรรยากาศในบ้านดีขึ้น
ดีกว่านั่งเศร้าหมองเศร้าหมองเศร้าหมอง
พอเขาเดินเข้าบ้านปั๊บเห็นคนนั่งจมทุกข์ในบ้าน

เขายิ่งไปหนีไปหามีความสุขนอกบ้านหนักขึ้นไปอีก
อย่างพี่หนูแหม่มเนี่ยเขาเคยเล่าเหมือนกันว่า

แล้วก็เป็นคนเลือกเองว่าสถานที่ไหนดูสะอาดปลอดภัย
ภรรยาบางคนเนี่ยถึงขั้นขับรถไปส่งด้วยซ้ำ
ความต้องการทางกายระบายออกไปซะจ่ายเงินแล้วจบ
ดีกว่าหนีไปคบกับใครเป็นตัวเป็นตน
อันนั้นเนี่ยเรียกว่ากำลังนอกใจนะคะ
เปลี่ยนความเศร้าสะเทือนใจดูถูกตัวเอง
เป็นพลังให้เราได้เรียนรู้วิธีปรนนิบัติสามี

ถามกันเลยค่ะเธอให้คะแนนฉันเท่าไหร่อะเรื่องเนี้ย
เออและอย่าลืมขอบคุณเขา
ทำให้ภรรยาอย่างเรามีความสุข

ที่ค่อยเติมความสุขในชีวิตคู่

ออกกำลังกายเลยดูแลตัวเองให้ดี
และบอกเขาด้วยว่าที่เราออกกำลังกายหนักขนาดนี้
ดูแลตัวเองขนาดนี้เพื่อเขาคนเดียวเลยนะ
ก็ถือเป็นการอ้อนอีกประเภทหนึ่ง
ไม่ได้บอกนะคะว่าผู้หญิงต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง

แต่อย่างน้อยถ้าเรามองว่าการที่เป็นภรรยา
เป็นความสุขทุกอย่างของสามี
มันก็เป็นเรื่องที่ดีต่อใจภรรยาอย่างเราไม่ใช่หรือ
ลองได้นี่นาไม่เห็นมีอะไรเสียหาย

ใช่ว่าเราไปเอาของคนอื่นมาซะที่ไหนกันนะคะ

เรื่องแบบนี้ฝึกได้

บางทีการออกไปนอกบ้านบ้างของเขา
เป็นสิ่งเติมสีสันในชีวิต
แต่ต้องสื่อสารกันตรงๆและอย่าพยายามจมทุกข์
เพราะเรื่องแบบนี้เขาไม่พร้อมจะทุกข์กับเราไปด้วยนะคะ

ทั้งหมดเพียงเพราะว่าสามียังบอกว่า

เพราะฉะนั้นถ้าต่างคนต่างรักกัน
ทำให้เขามีความสุขบ้างตามสมควร
ทำไมภรรยาอย่างเราจะทำไม่ได้นะคะ
ขอบคุณความไว้วางใจที่ส่งคำถามเข้ามา
และน่าจะมีผู้คนอีกเยอะแยะมากมาย

ที่ภรรยาสวยและเซ็กซี่มาก

คนที่เล่าเรื่องเขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่า

ตัวภรรยาเองต่างหากที่รู้สึกต่ำต้อยด้อยค่า
แล้วก็เลยไปหาความสุขนอกบ้าน
ที่สามีเติมเต็มให้เธอไม่ได้

วันนี้จับมือแก้ปัญหาด้วยกันก่อน

เราคือบ้านเดียวกันและเราคือทีมเดียวกัน
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
อย่าลืมช่วงเวลานี้ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ถ้ามีโอกาสได้รับวัคซีนฉีดเถอะค่ะ

มีอาการอะไรเมื่อไหร่ปรึกษาแพทย์ได้เลย
และอย่าลืมวันที่ไปฉีดวัคซีนดื่มน้ำเยอะ
เราต้องรอดจากสถานการณ์ยากนี้

รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจ